ประดับประดับถูกจริงๆแต่ห้วยให้ทำไงอะ
ไปซื้อมาจากตลาดนัดไฟแดงแต่นี้เขาก็บอกว่า พอนั่นมาเขาก็เลยเอามาให้ดู
ดูเสร็จเขาก็เก็บเก็บใส่สีใส่สีเสื้อไหนอะ ครับ
ตรงเนี้ยเสื้อในอะมันเป็นรูเขาก็ดันไปดันนะดันมันก็หลุดไป นั่นแหละเขาก็พอนึกชะง่นใจ ครับ นานยังที่เขานึกได้อะ

เขาก็อ้าวมาคำอ้าวกูให้ไปไหนเขาบอกนะ
เฮ้ยกูให้ไปไหนวะล่นให้ไปเขาก็เดินห้าเดินทั่วหมดเข้าไว้กุ้งอะเมียไอ้พดน่ะช่วยห้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากสามสิบล้านของคนไทยทั่วประเทศแล้วนะคะ
อีกหกล้านเนี่ยก็ของคนไทยทั่วประเทศค่ะ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเรื่องราวเป็นแบบไหนแต่จริงแล้วในช่วงตั้งแต่มีเรื่องหวยสามสิบล้านเนี่ย
จะมีหลายข่าวที่เกี่ยวกับลอตเตอรี่นะคะว่าตกลงเป็นของใครกันแน่
มีการพิสูจน์เป็นของใครกันแน่นี่เป็นอีกหนึ่งคดีค่ะคุณผู้ชมที่
จะบอกว่ามีความชัดเจนก็พอสมควรนะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่คือถ้าฟังอย่างวันนี้มาฝั่งเดียวฟังก็ฟังได้แค่ครึ่งเดียวนะคะ
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งจริงแล้วก็ไม่ค่อยอยู่ในข่าวเท่าไหร่
แล้วก็แทบจะไม่ได้เจอไม่ได้สัมภาษณ์อะไรกันเลยนะคะ
วันนี้ที่จะคุยกันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีหลายท่าน
ถ้าจากในข่าวแล้วดูแล้วคุณยายประดับที่บอกว่ามีอยู่ใบเดียว
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งใบเดียวเนี่ยนะคะหกล้านเนี่ย
โอ้โหมีคนช่วยเห็นเต็มไปหมดเลยแล้วก็มั่นใจ
แล้วก็ที่สำคัญคือสามารถคนอื่นด้วยนะคะ
สามารถจะลำดับความได้หมดเลยว่าเรื่องราวเป็นแบบไหนน่าจะเป็นยังไง
หรือแม้กระทั่งแม้กระทั่งขั้นตอนไกล่เกลี่ยเนี่ยยังมีเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันอีกรอบนึงนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
ทำคดีนี้ให้แล้วก็ลงไปในพื้นที่
แล้วก็บอกว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะสำคัญที่ควรจะเอาไปตรวจ
และแน่นอนทนายรณรงค์มาด้วยนะคะในฐานะประธานเครือข่าย

คุณยายประดับจันอ่วมนะคะคุณยายที่บอกว่า
หวยใบนี้หายไปหกล้านนะคะ
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์คือคนที่พากันไปซื้อ
คนขายจำคุณยายไม่ได้แต่จำคนนี้ได้
คนที่พาคุณยายไปเพราะเป็นลูกค้าประจำนะคะ

ผมจำไม่ได้อุ้ยนึกว่าจะโอละเวงแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ผมจำคนที่เรียนแนะนำเมื่อสักครู่นี้ได้
ก็คือคุณสกลเศรษฐภัยบูลนะคะ
แล้วก็อีกสามคนค่ะ
คนเนี่ยไปวันนั้นด้วยคือสี่คนเนี่ยเขาไปตลาดกันวัน
เพราะว่าคุณยายจะไปซื้อของสดมาทำที่วัด

อีกสองคนที่ไปด้วยคือคุณจำเนียนฉายอรุณ

อีกหนึ่งคนค่ะเห็นเห็นเลยเห็นเลย
ตอนอยู่ที่วัดเนี่ยคุณยายเอาออกมาให้ดู

ลำดับความให้เห็นเพราะจริงแล้วตัวละครในนี้เพียบเลย

แล้วเป็นตัวละครฝั่งคุณยายหมดเลยค่ะ
อย่างนี้ก็แบบโหสบายใจแล้วคุณยาย
พยานเต็มไปหมดหลักฐานก็มีเพิ่ม

ตอนนี้สบายใจขึ้นยังคะเราคุยกันวันนี้

เอ้า ยังไง

ได้คืนแน่
แล้วตอนนี้ใบนั้นมันอยู่ที่ใคร

อ่า
ที่ตำรวจ ให้เจ้าโน้นไป ตำรวจก็คืนให้เจ้าโน้นไป

เอาตอนนี้ขั้นตอนคดีถึงไหนคะ
ตอนนี้เอาดีเอนเอของคุณยายวันนี้นะฮะ
แล้วก็จะทำการขอหวยของกลางที่จะอายัดมาตรวจพิสูจน์หลักฐานเพิ่ม
เดี๋ยวนะคือแจ้งความสองธันวาจำได้ใช่ไหมคะยายค่ะ
แจ้งความสองธันวาแต่วันนี้

หมายถึงไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บเลย ไม่ได้เก็บเลย
แต่ว่ามันมีตรงหนึ่งที่น่าสนใจ
วันที่สามมีการเอาหวยตัวที่น่าจะเชื่อว่าเป็นของคุณยายเนี่ย

ตำรวจแพ็คใส่ถุงพลาสติกเตรียมส่งพอถอเอาไปตรวจ
ใช่ไหม ไม่ใช่ใส่กระดาษทุ่งกระดาษ ถุงกระดาษ ใส่ถุง ใส่ถุงใส่ถุง
ยม แล้วก็ฉันก็เซ็น เซ็นข้างข้างหน้านี่ แล้วคนเทียบไปเซ็นข้างล่าง อืม คือใส่ทำไมอะแล้วแล้วมันน่าสงสัยยังไงคะทนาย คือวันนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปตรวจ
อ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่ทุ่มอ่าใส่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
เหมือนกับว่าทางพนักงานสอบสวนเตรียมจะนำส่งไปตรวจแล้วในตอนเช้า
แต่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุผลอะไรตอนเย็นถึงได้เอาคืนอีกฝั่งไป

แล้วคุณยายรู้เมื่อไหร่คะว่าเขาเอาให้ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไป

สอบปากเอ้ยปากคำวันที่สามนะคะ
พอดีหนูถามว่าลอตเตอรี่ยังอยู่ไหมถามตำรวจอะค่ะ

แล้วเดี๋ยวแล้วสรุปวันนี้ลอตเตอรี่อยู่ที่ใครคะ?

ใช่ครับวันนี้วันนี้ขอให้กองสลากนำมาส่งที่พอถอกลาง

แล้วระหว่างที่ไปอยู่ที่ สำนักงานสลากเนี่ย

เขาก็เอาไปตรวจสอบเพื่อจ่ายเงินรางวัล
ให้กับผู้ที่เอามาขึ้นเงินเท่านั้นเองครับ
ไม่รู้แต่แค่รู้ว่าวันที่สามมีการเก็บเพื่อเตรียมจะนำส่งพิสูจน์หลักฐานแล้ว

ไม่ได้เขาบอกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงอยู่

แต่แววผ่านหูมาคือเขาอ้างสิทธิ์ทางแพ่งเท่านั้นเอง
อ่าว่าเป็นของเขาเขาจะไปขึ้นเงิน
แต่ว่าการที่หยิบออกมาจากวันนั้นเนี่ย
อาจจะติดไปหมดแล้วอาจจะทำให้ของคุณยาย

จำได้อย่างแน่แท้ว่า

คุณสกล ใช่

ซื้อกับคุณสกลบ่อยไหมคะ?

เนี่ยคนนี้ แล้วไงจำเขาได้ล่ะคะ

เจอเขาก็จำได้

วันพุธที่ตลาดนัด

แต่เขาจะจำฉันได้เปล่าไม่รู้

ซื้อกับเขาสักกี่ครั้งจำได้ไหม เคยซื้อกี่ครั้ง ก็ ก็ยังนั้นก็ เหมือนจะสองครั้งเท่านั้น
แต่จำหน้ากันได้จำได้คุณยายจำได้ใช่

เข้าพลาไปตลาดนัดวันพุธใส่หมวก อืมจำได้

ใช่ แต่คุณสกลจำคุณยายไม่ได้ อันนี้ตรงไปตรงมา ไม่ได้ ฉันจำได้
ฉันจำได้ เชื่อเชื่อเชื่อเชื่อว่าคุณยายจำคุณสกลได้

ทำไมคุณสกลจำคุณยายประดับไม่ได้คะ?

มาเรียกเขาเพิ่งเรียกนี่แน่

แกมาซื้อแกก็ไม่ได้เรียกผม

เขาจำไม่ได้แล้วก็กลับมาบอกว่าจำได้
ที่จำได้เพราะไม่ได้จำคุณยาย

คนที่พามา เขาก็มาด้วยกันนั่นแหละ อ่า

เดี๋ยวคือเวลาจำคุณเครือวันได้จำได้ว่าเป็นลูกค้าเรา
หรือจำได้เลยว่ามันมีวันหนึ่งที่คุณเครือวัน

ไม่เพราะจับได้ว่าเป็นลูกค้าเก่า

แล้วจำได้เลยไหมว่ามันมีครั้งหนึ่งที่มีท่านนี้มาด้วย
ก็จำได้มันก็คับคล้ายคับคาตรงนั้นนะนะ

แกเป็นคนเชงตังที่ผมจำได้เนี่ย

เล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นวันนั้นคุณยายไปถามหาอะไร

ไม่คือคนนี้มาเก็บคุณคุณยาย

มีหวยเนี่ยไอ้เลขศูนย์ห้าอะไรนี่เนี่ยมา

แต่ไอ้นี่เพราะปกติแล้วคนถามเนี่ยก็

เพื่อความคุ้นเคยผมก็ดึงส่งให้เลย

ดึงส่งให้เลยแล้วเขาก็หยิบไป

ก็คุณยายก็เช่งตังค์ให้ตังค์ผม อ่า
ตรงนี้เขาก็ยื่นให้คุณยายไป

เรายื่นให้คุณเครือวันหรือเรายื่นให้คุณยายประดับคะ

แล้วจำได้ไหมใครเป็นคนหยิบเงินจ่ายเราคะ

ให้ผม ผมก็รับตังค์จากคุณยายนี่ วันนั้นที่คุณ
เครือวันพาคุณยายประดับไปซื้อเนี่ย

ที่ผมเห็นแค่สองคนนะแต่มันอาจจะมายืน
แต่ผมไม่ได้สนใจแล้วคนมันเยอะตลาดนั้นน่ะ

สองคนเนี่ยมันแน่เพราะมันยืนคนละฝั่ง

ร้านมันอยู่หน้าร้านมันอยู่อย่างเงี้ย

ทีนี้มีอยู่อีกสองท่านที่ไปซื้อลอตเตอรี่ด้วย
ใช่ไหมเพราะว่าไปซื้อของที่ตลาดด้วยกัน

อีกสองท่านก็คือคุณยายจำเนียนกับคุณยายทิพย์ใช่ไหมคะ

ไปยืนอยู่หน้าร้านลอตเตอรี่ด้วยไหมคะ

ตามข่าวบอกมีใครจะเอาศูนย์ศูนย์

ก็หลานยายเขาบอกว่าให้ซื้อ๐๕

ทำไมหลานยายคนนี้แม่นเหรองวดที่ผ่านมา

ก็เลยพอหลานยายคนนี้บอกอีกเอาป่ะ

ปกติคุณคุณยายทิพย์เนี่ยมาซื้อร้านคุณสกลบ่อยไหมคะ

คุณยายจำเนียนล่ะคะคุณยายจำเนียนไปยืนเฉยเลยไม่ได้จะซื้ออะไรกับเขาเลย
ก็ไปยืนไปยืนเข้าในห้างเขาเข้าซื้อศูนย์ศูนย์ห้าเราก็ไปยืนขวางเขา

ไม่มีเพราะทำไมเพราะตอนนั้นเหลือใบเดียวเลย

สิบเล่มเอาศูนย์ศูนย์ห้าหมดไปแล้วนานแล้วเหรอคะ

แต่พอไอ้ศูนย์ห้าเนี่ยนะมันเหลือใบเดียว อ่า
จะยันได้ไหมว่ามันใช่แน่แท้
ว่าเป็นเราสี่ท่านนี่แหละที่ไปร้านนี้

พอลงจากรถเสร็จนะคะก็ ถามบอกว่า
มีศูนย์ศูนย์ห้าไหมพอรู้จักกันอยู่แล้วใช่ป่ะคะ

แล้วเขาก็ดึงส่งมาให้นะคะแล้วบอกว่าเอามีหวยชุดไหม
บอกไม่มีแต่ทีนี้ก็เอาตัวเลขมาดูใช่ไหมคะ
แล้วตอนนี้ป้าดับเขาก็บอกว่าให้กูก่อนให้กูก่อน
ก็เลยบอกอยากได้ก็เอาไปแล้วจ่ายตังค์เขาด้วย
ปดสิบ จำประโยคนี้ได้ ค่ะ
ให้กูก่อนเนี่ยเนาะ จ้ะ
ทำไมอะมันเด็ดยังไงอะเลขนี้ต้องเอาให้ได้อะ

หลานคนที่ว่านี่คือกี่ขวบ

จริงหรือเปล่าคุณยายถูกกี่งวดจากหลานคนนี้แล้วคะ

เพราะฝันฝันแล้วก็ตีเป็นเลขเดียวกับเขาไง

ก็เลยเนาะอายุเยอะกว่าเอาไปก่อน
แล้วจริงตอนนั้นอยากได้สักกี่ใบคะศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ย

กับใบเดียวนั่นแหละอ๋อค่ะ
คุณเครือวันแล้วตัวคุณเครือวันซื้อมากี่ใบคะ?

หรือขายที่ตลาดนั้นที่นี่ที่เดียวเลย
มันเป็นนัดใหญ่มันใหญ่ คนคนเยอะ วันอังคาร ตลาดนัดใหญ่เลยใช่ไหมคะ วันนั้นวันอะไรคะ วันอังคารกี่โมงคะ ไปซื้อกี่โมง ใกล้ บ่ายสามกว่าๆนะคะ บ่ายสามกว่าๆตอน

รับจากคุณสกลมารับจากมือคุณสกลมาใช่ไหมคะรับจาก
มือคุณสกลใช่ไหมคะ นู่นรับจากคนโน้น
ลอตเตอรี่คุณสกลดึงให้คุณเครือวัน

ได้ลอตเตอรี่จากคุณเครือวันก่อนหรือส่งเงินให้เขาก่อน

ได้ก่อนแล้วก็เอาเงินในกระเป๋าส่งให้เขา
ลอตเตอรี่พอรับจากมือปุ๊บใบนี้เก็บไว้ที่ไหนคะวันนั้น
วันนั้นแล้วเหรอ
เอา ใส่กระเป๋าก่อน
กระเป๋าไอ้ไอ้ที่มีซีฟนะ

ตอนนี้ก็ไปไปที่ที่บ้านโรงครัวนะ
ที่โรงครัวที่บ้านเขางานศพนะ
ตอนนี้ไม่เอาแล้วเอา
ยัดใส่กระเป๋าเอาใส่ทางนี้
เอายาตังนี้กลัวสตังค์ของเขาด้วยไง
ตังค์ไอ้ทิ้งเจ้าของงานศพนะ
เอาใส่กูจะไปควักจะล้วงกูโว้ยหาย

ที่คุยกันยิ้มแย้มแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันเข้าสู่กระบวนการแล้วนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าวิธีการพิสูจน์เนี่ยอย่างที่บอกคือต่อให้เห็นใจหรือเห็นว่ามากันหลายท่าน

แล้วสุดท้ายก็ต้องให้พิสูจน์กันไปว่าของใคร
ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตสังเกตหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ทนายรณรงค์เนี่ยสังเกตคือคุณยายเนี่ยเคี้ยวหมากแน่

แต่ทนายรณรงค์เนี่ยก็จะเห็นว่าคุณยายเนี่ยเช็ดปากบ่อย

วันนี้ เลยเป็นที่มาของขอตรวจ ดี เอ็น เอ จากหมากเหรอ?

ผมเชื่อว่าหวยตัวนี้จะต้องผ่านมือยาย
และยายมีพฤติกรรมนิสัยการเคี้ยวหมากของคนสูงวัย

มันจะต้องมีตัวหมากหรือน้ำหมากซึ่งมันลบไม่ได้

คุณผู้ชมคะว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าขอตรวจ ดี เอ็น เอ ที่จากน้ำหมัก
ฉันไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์หรือการตรวจพิสูจน์หลักฐานนะ
ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถบอกได้ไม่ได้แค่ไหนไม่ทราบ
แต่เดี๋ยวกลับมาเพราะว่าไม่ได้จบแค่นี้นะคะ
ไม่ส่งอ๋อถึงมือตำรวจแล้วก็ส่งไปตรวจดีเอนเอ

มันมีขั้นตอนอื่นที่ทำให้ คุณยายยิ่งแน่ใจว่ามันของฉันแน่ๆใบนั้นอะมันมีอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือวันนั้นเนี่ยที่ไปซื้อของสดกันเพราะว่ามีงานศพที่วัดแล้วคุณยายเนี่ย

ทีนี้ลูกมือหนึ่งคนที่นั่งอยู่ด้วยแน่ตอนเราอวดใบเดียวของเรานะ

นี่ เอายังไงตกลงบ้านหรือวัด ยังไง
ห้วยนี้ที่ไปที่วัดนะ ที่ หายเนี่ย ที่ หาย

คุณยายกัญญาค่ะตอนนั้นยังไงคุณยายเล่าท่าทีมีอะไรจำได้บ้างคะ
ก็เขาจะไปซื้อหวยกันก็จะไป

ตังค์ไม่พอมีแปดสิบบาท

แล้วยายยายเขาก็มาที่วัด

ใช้คำว่าเอาไปซื้อเนอะ ใช่

ยายเขาก็หยิบโชว์ขึ้นเลย อ่า
ก็เลยเห็นเลขใหญ่ว่าเออ

ทำไมทำไมต้องขอดูเลขคุณยายคะ

เวลาคุณยายประดับได้เลขมาบอกคนอื่นไหม

ได้ก็รูดซีฟยัดเข้าไปในนั้นเนี่ย

จะเต็มตัวแล้วมันจะมีกระโปรงกระเป๋าให้เก็บของ

ตอนที่คุณยายหยิบขึ้นมากับตอนเก็บเนี่ย
คือลงไปแบบนี้หรือขึ้นจากชายเสื้อ
มือ ไม่ต้องสิเดี๋ยวถามเขาห้ามเฉลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง เขาเลิก อีตอนฟักออกมาน่ะเขามีกระเป๋ามากมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ตอนนี้ก็พอโชว์แล้ว เขาก็ดึงเสื้อคอมาขึ้นมา แล้วก็
ดลงไป ยัดลงไปในเสื้อ เปิดเลิกเลยแหละ อืม เปิดเปิดชายเสื้อเหรอ อ่าเปิด นั่นแหละเปิดชายเสื้อ แล้วก็ปื๊ดลงไปใช่ป่ะ ใช่ไหม ยัดลงไป
ฟาง กระเป๋ามันฟาง จ้ะ ตอนนี้ไอ้กระเป๋ามันขาด เนี่ยเนี่ยนะมันมันฟางนี่ แล้วก็รูดซิปปลื้ดมานี่

รู้ให้มันขาดไปแล้ว

ตอนนี้ก็เอายัดไปใส่กระเป๋า
แล้วก็นึกขึ้นได้เอาออกมาดูอีก

กะถูกหมดทุกอย่างเลยใบเดียวเนี่ย

ศูนย์ศูนย์ห้า แต่นี่ก็ยัดเข้าไปอีก

ใช่กระเป๋ากระเป๋าข้างมันขาดไง

แล้วตอนคิดว่าตกอยู่ที่นั่นแหละ

ไม่มีใครหยิบกระดาษขึ้นมาว่านี่ของใคร

เดินถามทั่วในครัวก็ช่วยกันหาเนี่ย

พอถึงที่โรงพักแล้วเนี่ย
ตำรวจเขาก็เรียกมาทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะ

ก็คือให้ให้ทางนู้นว่า

ตอนนี้ป้าประดับเขาก็เลยเสนอไปให้ห้าแสน

ตำรวจถามเลยเหรอว่าจะยังไงให้กันเท่าไหร่
ค่ะให้ว่าจะแบ่งกันได้ไหมอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวนะเขาเรียกเราไปแล้วเขาถามว่า
คุณยายประดับจะให้ทางฝั่งนู้นเท่าไหร่เหรอ?

คือเขาบอกว่าเขาจะให้เสร็จภายในวันนั้น

ใช่แต่หมายถึงว่าคือคนที่เป็นเจ้าของมันคือเขานะ
แต่เงินยังไม่มาเพราะมันยังเป็นสลากอยู่ยังไม่เอาไปขึ้น

ตำรวจต้องก็ต้องเชื่อด้วยสิว่าทางนู้นเป็นเจ้าของ

เขาบอกว่าให้ไกลเกลี่ยกันจะได้ไม่ต้องเป็นคดี

ตอนนี้ป้าประดับเขาก็เลยเสนอไปให้ห้าแสน

เขาก็เลยบอกว่าล้านหนึ่งได้ไหมป้า

ตำรวจนั่งอยู่กี่คนคะตอนนั้นตอนที่ไกลเกลี่ย
มีผู้กองคนนึงแล้วก็
อีกสองคนไม่ทราบมีอีกประมาณประมาณสามคนนะคะ อ่า
คือทนายรณรงค์คือดิฉันแค่ตั้งข้อสังเกต

แต่ว่าถ้าสมมุติลอตเตอรี่มันอยู่ในมือใคร

คนที่เขาบอกว่าเขาถูกเขาไม่ได้มา

แล้วก็มีค่ะแล้วก็มีลูกเขาอีกคนนึงค่ะ

คือทางฝั่งนี้ไปสามแล้ว ก็มีตำรวจ ค่ะ
ตำรวจแล้วก็มีพ่อของคนที่ถูกรางวัล

คือเขาจะต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกลูกเขา
เพราะว่าลอตเตอรี่เขาไม่สามารถตัดสินใจได้

สนทนามันไม่น่าจะเริ่มมาทางด้านนี้ไง

ฉันก็เลยสงสัยว่าคือมันมีรายละเอียดอะไรอีกไหม
มีสิครับ คือหลังจากที่เขากลับไปแล้วเนี่ย ยังไงคะ
ตัวลอตเตอรี่วันที่สามมันอยู่กับพนักงานสอบสวน
แพ็คใส่ซองกระดาษที่ยายว่านะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอทางนี้ก็กลับกันแล้ว
แล้วเขาก็มาเอาตัวนี้ออกไปเลย
โดยร้อยเวรให้คืนไป
นี่คือประเด็นสำคัญว่าคืนไปมันมีเหตุผลว่ายังไง
มันยังไม่ได้รับคำอธิบายตรงจุดนี้
อันนี้ที่ให้กลับคืนไปเนี่ยก่อนหรือหลังมาไกลเกลี่ยนะ
ไก่เกลี่ยตอนเช้ามาเอาหวยคืนตอนเย็น

อ้าวเดี๋ยวถ้าสมมุติคืออาจจะมั่นใจว่าทางนู้นเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้

ว่าทางนี้จะแบ่งให้คนที่ถือลอตเตอรี่อยู่น่ะ
อันนั้นคือพนักงาน พนักงานสอบสวนเป็นคนถาม เท่าไหร่

ก็คือเขาบอกว่าจะต้องปิดคดีภายในคืนนี้

ก็เลยต้องเรียกมาแล้วก็ให้มาเจรจากันเพื่อจะให้ปิดคดี
แต่ทนายรณรงค์เข้าใจประเด็นนี้ใช่ไหมวิธีการถามอะ
ว่าตำรวจพูดกับฝั่งหนึ่งแบบไหน
กับตำรวจพูดกับอีกฝั่งหนึ่งแบบไหน

มันบอกแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลผูกพันอะไร
ใช่แต่ดิฉันแค่งงเอ๊ะแล้วทำไมถึงมาถามคนทางนี้
ในเมื่ออีกคนนึงคือคนที่ถือลอตเตอรี่มา

ก็ถือกลับไปขึ้นเงินก็ได้เขาก็ทำได้
ทำไมหัวเราะยิ้มหวานบอกไม่ถูก
เดี๋ยวกลับมาถามค่ะว่าแล้วเรื่องจะจบลงแบบไหน
เพราะว่ารักษณะการไก่เกลี่ยที่ขอแบ่งเงินกันเนี่ย
คือถ้าสมมุติเทียบกับข่าวสามสิบล้านเนี่ย

ที่บอกว่าของผมผมไม่แบ่ง
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่าโอเคแบ่งกัน

แต่จะบอกว่ามันมีลักษณะรูปแบบเรื่องเหมือนกัน

คือตอนไกล่เกลี่ยตำรวจถามทางคุณยายประดับ
ว่าจะแบ่งให้ทางนู้นเท่าไหร่

แล้วก็เราก็บอกว่าให้ทางนู้นจะเรียกเท่าไหร่

ถามทางนู้นด้วยเหรอว่าจะเรียกเท่าไหร่

คนที่ถือลอตเตอรี่มาให้ตำรวจคือใคร
คนที่ถือลอตเตอรี่มาให้ตำรวจ

หรือว่า ตำรวจได้ลอตเตอรี่จากใครคะ

แต่เขาถามทางฝั่งคุณยายประดับ

แล้วไป ถาม คนที่ถือลอตเตอรี่มาให้เต็มใจ เท่าไหร่ใช่

นั่นแน่ ยิ้มหวานตั้งแต่เมื่อกี้
แล้วยังไงตกลงตัวเลขกันได้ไหมคะคุณยาย

ใครเอ่ยก่อนนะตัวเลขแรกห้าแสนเนี่ย ป้าประดับ

แต่ตำรวจนั้นเขาถามว่า

ใช่เพราะว่าเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าลอตเตอรี่ไม่ใช่ของเขา

เขาบอกว่าคนละสามล้านได้ไหมเดี๋ยว
แต่เขาไม่รับปากว่าคือสามล้านแล้วลูกสาวยอมนะ

ไม่ได้พูดเนอะ อืม

เอางี้สามล้านแล้วเรื่องจบเลย

มันเป็นข่าวยุ่งวุ่นวาย
คนละสามล้านจบไปเลยคนละสามล้านเอาไหม
ทีแรกก็ถ้าถ้าไปตกลงฉันก็ให้

คืออย่างวันนี้ที่มาเนี่ยคือไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน
คือจริงคือญาติกันทั้งนั้น

แล้วแต่เนอะ อ่าทนายทนาย นั่นเอง

ก็เดี๋ยวรอผลการตรวจกองสลากใบนี้
รอผลการสอบปากคำพยาน
ซึ่งมีหลายอย่างไม่ได้พูดเอาไว้ในสื่อเลย
ซึ่งเดี๋ยวจะรอว่าเขาจะให้การว่ายังไงอยู่
มีอะไรที่ยังไม่ได้พูดในสื่อแล้วเด็ดกว่านี้อีกเหรอ?

คุณยายเดี๋ยววันนี้สิบห้า หลานสี่ขวบอะ

ไม่บอกกันเนอะเดี๋ยวเคลื่อนใช่ไหม
คุณผู้ชมคะคือวันนี้ที่เราเอามาเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นอีกหนึ่งคดีที่หลายคนก็สนใจ

เอาอย่างนี้ต้องใช้คำว่าพยานแน่น
ส่วนหลักฐานอย่างที่ทนายบอกก็คือเดี๋ยวต้องไปตรวจก่อน
ส่วนจะได้ไม่ได้อย่างไรไม่รู้

ล้านรอได้ถ้าเป็นของเราจริง ใช่
ให้คนละสามล้านตอนนี้สามล้านแบบเร็วเลยตอนนี้

หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมตามกันต่อนะคะ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ